เริ่มกันที่นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเมื่อวานนี้
ก็แพ้เกาหลีเหนือไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
แต่ว่าทีมงานสตาฟโค้ชก็มั่นใจนะคะว่าจะสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดได้ทัน
ก่อนการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ก็แพ้เกาหลีเหนือ ยู ยี่สิบสาม ไปแบบหวุดหวิดศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ซึ่งโซรันยอนโควิชค่ะหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ยอมรับนะคะว่าเสียดายที่ไม่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ
ทำให้ไม่ได้ไปเจอกับอุสเบกิสถานเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์การพบกับทีมชั้นนำของเอเชียค่ะ
แต่การได้เจอกับเวียดนามในรอบที่สามก็ยังมีประโยชน์ในการที่จะเตรียมทีมสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่จีนเดือนมกราคมที่จะถึงนี้
ซึ่งโซรันยันโควิชก็ยังบอกผ่านโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะนะคะว่าการแพ้เกาหลีเหนือก็คือบทเรียนบทเรียนหนึ่งที่ดีค่ะ
เพราะว่าปรับผู้เล่นถึง แปด ตำแหน่ง ก็ถือเป็นการทดสอบนะคะว่านักเตะแต่ละคนจะยืนระยะ แล้วก็ทำผลงานได้ดีแค่ไหนในการเจอทีมชั้นนำของเอเชีย
แล้วก็เชื่อว่าทีมจะแข็งแกร่งขึ้นก่อนชิงแชมป์เอเชียค่ะ
เกมคู่ชิงชนะเลิศค่ะญี่ปุ่นจะเจอกับอุสเบกิสถานแข่งขันวันเดียวกันเวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะ